คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
กำลังเดินข้ามทางรถไฟนะครับเป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟกำลังแล่นผ่านพอดี
โชคดีที่นายสถานีสามารถไปช่วยเหลือไว้ได้ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดสถานีรถไฟคลองจันดีตำบลจันดีอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชบันทึกภาพ
รถไฟด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชกำลังจะเข้าเทียบชานชาลา แต่จู่ๆก็มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่ง เดินข้ามทางรถไฟจากฝั่งตลาดมาสถานี โชคดีที่นายสมพรบัวช่วยนายสถานีรถไฟคลองจันดีเห็นพอดี จึงรีบวิ่งเข้าไปกันเอาไว้
ไม่ให้เด็กข้ามมาและพากลับไปฝั่งตลาด
ก่อนที่รถไฟจะเทียบชาญชาลาเพียงเสี้ยววินาที
เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองทุกคน
ชื่นชมการทำหน้าที่ของนายสถานีรถไฟคลองจันดีท่านนี้
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาไม่โชคดีเหมือนเหตุที่เกิดขึ้น

เมื่อนายวันเฉลิมศรีขุนอายุ สี่สิบสี่ ปี
ถูกรถไฟทับเสียชีวิต บนทางรถไฟสายลำนาราย ชุมทางแก่งคอยมุ่งหน้าชุมทางบัวใหญ่ จุดพบศพอยู่ห่างจากสถานีรถไฟบ้านสะครกตำบลหนองบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่ประมาณ
เกลื่อนรางรถไฟ นายมนัสพงศ์ธีระวงสุวรรณ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดบัวใหญ่ระบุว่า
นายวันเฉลิมผู้เสียชีวิตเป็นชาวบ้านสะครก
และมีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิต
ก่อนหน้านี้เคยนอนขวางทางรถไฟเพื่อฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
แต่เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมรถไฟเห็นจึงหยุดรถได้ทัน
แต่ครั้งนี้แอบซุ่มอยู่ในพงหญ้าริมทางรถไฟ
เมื่อสบโอกาสรถไฟวิ่งมาด้วยความเร็ว
จึงกระโดดให้รถไฟทับเสียชีวิต
กับพุ่มไม้ พอรถไฟวิ่งมากระโดดใส่รถไฟเลยนั่งรอรางรถไฟอยู่ กระชนตั้งแต่ต้นเนี่ยคนยืนอยู่นั่นครับ แล้วก็ลากมานี่ ความยาวประมาณกี่เมตร เนี่ยมันประมาณเกือบร้อยเมตรห้าสิบเมตรเนี่ยมาตกตรงเนี้ย สุดอยู่ตรงนี้ กู้ภัยฮุกสามหนึ่งช่วยกันนำศพส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่
และติดต่อญาติไปรับศพนำกลับมาบำเพ็ญกุศล
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายพิศนุโลกสุโขทัย
ฝั่งขาออกเมืองในพื้นที่หมู่สามตะบนบ้านกลางอำเภอเมืองพิศนุโลก
ที่เกิดเหตุพบรถหกล้อบรรทุกสินค้ามาเต็มคันพลิกตะแคงอัดติดกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาเป็นระยะภายในรถพบนายเดชาชัยยะอายุ ยี่สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ทุบกระจกด้านหน้านำตัวออกมา
ซึ่งพบว่าปากแตกและมีอาการปวดบริเวณด้านหลังอย่างรุนแรง จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพิษณุเวช
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกคันนี้รับสินค้ามาจากตัวเมืองพิศนุโลกกำลังไปส่งที่จังหวัดสุโขทัย
ซึ่งระหว่างทางมีฝนตกลงมาตลอดเส้นทาง แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีน้ำขังอยู่บนถนนทำให้รถเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง
ก่อนพลิกตะแคงชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าข้างทางทำให้นายเดชาพนักงานขนของได้รับบาดเจ็บติดภายใน
ส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ปิดท้ายที่จังหวัดกระบี่เกิดฝนตกหนักลมพัดแรงทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ริมถนนเพชรเกษม
อ่าวลึกในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบีล้มลงมาขวางถนนสองช่องทาง
และทับหน้ารถเก๋งคันหนึ่งที่กำลังขับผ่านมาพอดีได้รับความเสียหาย
เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบีใช้เลื่อยยนตัดต้นไม้
เพื่อให้พ้นกิดขวางการจราจรโชคดีที่ชายอายุสามสิบปี
คนขับรถเก๋งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด